ว่าช้างตัวนี้มันน่าสงสารมากเพราะว่ามันกำลังจะข้ามถนน
แล้วรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อมาชน
ขามันกระเพลกเลยนะน่าจะขาหัก
เดี๋ยวดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันหน่อยมันมืดหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะ
ตอนกลางคืนเนี่ยค่ะคือชาวบ้านเขาไม่เห็นเหตุการณ์
เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อที่มาชนช้างป่า
ตัวนี้เป็นช้างป่าเพศผู้เขารือใน
มันกำลังข้ามถนนหลวงที่อำเภอท่าตะเกียบ
จังหวัดฉะเชิงเซานะคะดูสิสงสารมากเลย
เพราะว่าช้างมันพยายามจะพยุงตัวเองลุกขึ้น
ขามันเจ็บก็ไม่รู้ว่าขาหักหรือเปล่า
เรื่องนี้ในอำเภอท่าตะเกียบนายเกรียงศักดิ์มิตรประกอบโชค

ลงไปตรวจสอบพื้นที่ค่ะไปเจออะไรรู้ไหมคุณ
กองเลือดไปเจอขี้ช้างอยู่บนถนน
ชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปเขาก็บอกว่า
รถสิบแปดล้อมาชนชนตึ้งแรงดังมากนะ
จนช้างมันล้มเสร็จแล้วรถก็หนีไปเลยค่ะ
แล้วช้างมันพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองดูสิ
แล้วก็เดินไปป่าค่ะเดินเข้าไปในป่า
เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะนายอำเภอท่าตะเกียบ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
ตำรวจบอกว่ามีการประชุมวางแผน
กับเจ้าหน้าที่อนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย

ไม่รู้ว่ามันเดินไปไกลขนาดไหนแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่น่าจะไกลมากเพราะว่ามันบาดเจ็บที่ขา
ถ้าเกิดว่าเจอเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังเข้าไปไม่ได้
ต้องเฝ้าดูอยู่ห่างก่อนสังเกตอาการก่อน
เพราะว่าเวลาที่ช้างมันเจ็บคุณมันจะเครียดมันจะตกใจ
แล้วถ้าเกิดว่าคนยิ่งเข้าไปประชิดตัวเนี่ย

แล้วก็ต้องมีการประสานสัตวแพทย์ประจำเขต
อนุรักษ์อนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยเนี่ย
มาดูแลมารักษาช้างต่อไป
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้กำกับ พันตำรวจเอกพิพัฒน์พวงแพร
ผู้กำกับสพท่าตะเกียบเนี่ยเชิญตัวคนขับรถส่งสินค้า
ที่เขาผ่านมาแล้วเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ย

ก็เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมก็เห็นนะ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อไม่รู้ทะเบียนอะไรมาชนช้าง
แล้วช้างร้องเสียงดังน่าสงสารเลือดออกจากปากเลยค่ะ
ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยจอดรถดู
แล้วก็โบกรถที่ผ่านไปผ่านมา
ให้สัญญาณช่วยโบกรถว่าอย่ามาชนช้างนะ
หลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่
สิ่งที่เขาสังเกตเห็นคือช้างมันพยายามแล้วอะ
พยายามจะลุกขึ้นตอนแรกพอโดนชนนอนนิ่งอยู่เป็นสิบนาทีเลยค่ะ
ท้ายที่สุดมันก็กระเพกกระเพกเข้าป่าไปเขาเห็นว่ามันมีแผลที่สะโพกขวาแล้วก็เลือดไหลออกจากปากด้วยทีนี้ตำรวจพอจะรู้แล้วนะว่ารถสิบแปดล้อเนี่ยน่าจะเป็นรถบรรทุกในเขตพื้นที่ท่าตะเกียบนั่นแหละเขาวิ่งเร็วเพราะว่าชำนาญเส้นทางไงคะคงเป็นรถในพื้นที่ชาวบ้านบรรทุกมันสำปะหลังเอ่อน่าจะเป็นรถที่ชาวบ้านเนี่ยบรรทุกมันสำปะหลังเปียกไปส่งยังเขตชายแดนแล้วก็อาจจะตีรถเปล่ากลับมาทีนี้ก็เลยขับเร็วเจ้าหน้าที่เขา